ประเทศไทยเปิดเผยหลังการหามรือกันกับนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลนะครับแล้วก็มีการคุยกันกับผู้บริหารของพักด้วย
ว่าพร้อมที่จะทำงานกับเอกชนนะครับกับพรรคก้าวไกลกับรัฐบาลใหม่นี่แหละ
แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกันเพื่อเดินหน้าทางเศรษฐกิจ
ซึ่งนโยบายด้านเศรษฐกิจที่รัฐบาลชุดใหม่เขาเตรียมเอาไว้ก็มองว่าเออมันก็สอดคล้อง
กับแนวทางที่สภาหอการค้าได้คิดแล้วก็ได้เตรียมเอาไว้
โดยเฉพาะว่าที่รัฐบาลใหม่ดำเนินการก็คือต้องเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
เพื่อให้การทำนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณมีความต่อเนื่อง
ไม่เกิดศูนยากาศสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
แล้วก็แนวทางการจัดทำงบประมาณฐานศูนย์นั้น
ยังมีข้อกังวลเรื่องของกรอบระยะเวลาก็ต้องเตรียมแผนให้รอบครอบด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้คือเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เห็นว่าถ้ามีการขึ้นค่าแรงแบบทันทีจะได้ไม่คุ้มเสีย
ต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมตามแต่ละพื้นที่
และต้องดูผลกระทบรอบด้านด้วยครับ
ซึ่งปัจจุบันเรื่องของค่าแรงมันก็มีกลไกการทำงานของคณะกรรมการไตรภาคีอยู่แล้ว
ในการดูข้อเสนอในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับ
ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายกังวลกับเรื่องของโผล่ว่าใครจะไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คนใหม่แน่นอนนะครับก็มีชื่อของคุณสิริกัญญาตันสกุลว่ามีความเหมาะสม
ส่วนตัวทางด้านของหอการค้าก็มองแบบนี้ครับว่าต้องปล่อยให้ไปไปตามกลไกทางการเมือง
แต่ถ้าได้ตำแหน่งจริงก็เชื่อว่าคุณสิริกัญญาก็น่าจะมีคนที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปช่วยในการทำงาน
จะได้เติมเต็มในส่วนของศักยภาพเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์ก็น่าจะมีความรู้เรื่องของการบริหารการเงินการคลัง
แล้วก็น่าจะไปช่วยงานด้านกระทรวงการคลังได้นะครับ